เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตไม่คุ้นตา

ตื่นตา เปิดใจ แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์
สวัสดีครับ ผมขลุ่ยวัชรกฤษผู้พบสุขนะครับ
ดรไอมนุ่นครับ
ตอนนี้ผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่นี่ครับ
วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารฮะ
ซึ่งเป็นวัดหลักศูนย์รวมจิตใจของชาวสกลนครครับ

ประสาทพึ่งนั่นเองงานประเพณีนี้จะยิ่งใหญ่สวยงามเพียงใด
เจ๋งขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูกันครับ
ประเพณีแห่ปราสาทพึ่ง เป็นงานประเพณียิ่งใหญ่ของชาวสกลนคร
ที่จัดขึ้นในช่วงเทศกาลออกพรรษา สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับ
ซึ่งปีนี้ทางจังหวัดสกลนครจัดงานขึ้นในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง ตุลาคมครับ
ผมมาตั้งต้นติดตามเทศกาลนี้ที่วัดพระธาตุเชิงชุม
นอกจากต้องการมากราบพระธาตุแล้ว ที่ด้านหลังวัด
ยังเป็นที่ตั้งของโรงหล่อประสาทพึ่ง
ของชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุม
ที่เป็นตัวเก่งการประกวดปราสาทผึ้งในปีนี้ด้วยครับ
ตอนนี้เราจะเห็นว่าทางด้านขวาของผมนะครับ
มีน้องน้องนักเรียนนะครับกำลังทำประสาทพึ่งแบบเนี้ย
แบบที่เล็กเนี่ยเขาเรียกว่าประสาทพึ่งดั้งเดิมนะครับ
ซึ่งก็จะใช้วัสดุธรรมชาตินะครับรวมถึงที่เราเห็นเป็นดอกสีเหลืองสีแดงเนี่ย
ก็คือเป็นขี้ผึ้งนะครับจะเห็นว่าน้องๆจะต้องคอยมาฉีดน้ำอยู่ตลอดเพื่อไม่ให้ขี้ผึ้งละลายนั่นเองนะครับ
แล้วก็ทางด้านหลังของผมครับนี่ครับยิ่งใหญ่สวยงามมากมากนะฮะ
ก็จะเป็นประสาทพึ่งแบบประยุกต์นั่นเองนะครับ
ดูใกล้ๆแล้วสวยมากๆครับคุณผู้ชม
เอาละครับตอนนี้นะฮะเป็นเกียรติมากครับ
เพราะว่าผมอยู่กับประธานชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับสวัสดี

ปีนี้เรามีเอกลักษณ์หรือจุดเด่นยังไงที่อยากให้จับตาเป็นพิเศษไหมครับ
จุดเด่นของโครงสร้างของปราสาทผึ้งชุมชนวัดพระธาตุ ครับ

ในเมื่อมีส่วนโค้งการติดก็ต้องยากตามมา
ซึ่งเป็นฝีมือช่างจากจังหวัดอุบลมาบวกกับช่างสกลนครครับผม
แล้วก็ปีนี้เราเน้นหนักในเรื่องลายฐานล่าง
เราได้นำเรื่องของนางพญากาเผือก
ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
ก็คือพระพุทธเจ้ากกุสันโธโกนาคมโนกัสโปโคตโม
อีกฟองหนึ่งก็เป็นพระศรียเมตัย
ซึ่งยังไม่ เกิดในภัทรกับนี้

แล้วลายทักข้างเป็นการบวชของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์

ฟังคุณพ่อเล่าตอนนี้ผมมีความรู้สึกผมอยากจะค่อยดูไปทีละ
รายละเอียดจริงเพราะแต่ละอันมีความหมาย

คุณพ่อครับตรงนี้ก็คือปราสาทพึ่งแบบโบราณ
ใช่ไหมครับเอกลักษณ์ของเรือนนี้เป็นยังไงครับ
ลักษณะการทำประสาทพึ่งโบราณจะต้องเป็นวัสดุธรรมชาติ
โดยเราเอาช่างแทงหยวกระดับประเทศนะครับเนี่ย
วันนี้เราจะนำไปตั้งโชว์ให้ท่านได้ถ่ายรูปตามอัธยาศัย
วันนี้จะเป็นวันที่มีความสุขที่สุดการที่จะนำประสาทพึ่งออกไปตั้งโชว์
ผมเชื่อครับหน้าคุณพ่อตอนนี้อิ่มเอิบมากจริง
ทำไปเรื่อยจนกว่าจะไม่มีแรง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสองมือนะครับไปไปไปไปไปไปไป
อีกหนึ่งชุมชนใกล้กันก็คือชุมชนวัดโพชัย
ปีนี้เขาส่งเฉพาะปราสาทพึ่งโบราณเพื่อร่วมขบวน

นี้ก็คือดอกพึ่งที่ประดับตกแต่งเต็มประสาทพึ่งไปหมดเลยครับ
ไปดูความยิ่งใหญ่จัดเต็มของอีกหนึ่งตัวเก่งในปีนี้กันครับ
กับชุมชนวัดศรีสุมัง
ปีนี้เอกลักษณ์ของประสาทพึ่งของเรานี่มีจุดไหนที่อยากให้ใส่ใจให้มองให้ดูไหมครับ
ทางชุมชนของเรานั้นเน้นฐานประวัตินะคะ
ซึ่งเราอยากให้ชาวต่างจังหวัดนั้น
ทราบว่าเรามีเกจิดังนะคะ
หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่มั่น
ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชา
ของชาวจังหวัดสกลนครของเราและชาวต่างจังหวัดนะคะ
ซึ่งงานนี้เราเตรียมมาเป็นเวลาสองเดือน
เพราะฉะนั้นในปีนี้เรามีความหวังอย่างยิ่งว่า
เราจะนำชื่อเสียงนำมาสู่วัดของเราแห่งนี้นะคะ

ยังเป็นเพียงการเคลื่อนขบวนเดียวของชุมชนเดียวนะครับ

เพื่อที่จะไปรวมที่สนามมิ่งเมืองนั่นเองนะฮะ
ดูสิครับขนาดแค่ชุมชนเดียวยังแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้

ถ้าพรุ่งนี้มาทั้งจังหวัดเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
โอ้โหผมแทบอดใจรอไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
ยิ่งใหญ่มากสวยจริงๆครับผม

และคณะกรรมการก็จะได้มาตัดสินกันนะครับ
พอมาตั้งที่สนามมิ่งเมืองในเวลากลางคืนแบบนี้
ก็จะมีการประดับไฟตกแต่ง
ได้ภาพที่สวยงามไปอีกแบบครับ
โดยจะมีกรรมการมาเดินตรวจให้คะแนนกันด้วยครับ

และรับรู้ถึงความงามของประสาทพึ่ง
ว่าเขาดูความสวยงามกันตรงไหน

ต้องไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันสักหน่อยครับ
อาจารย์ครับด้านซ้ายของเราตอนนี้นี่คือปราสาทพึ่ง

หลังนี้เขาเรียกว่าปราสาทพึ่งประยุกต์นะครับ
เป็นของชุมชนกกส้มโฮง
ซึ่งทำอยู่ที่วัดสุวรรณินจินดารามนะครับ
ประสาทพึ่งหลังนี้เป็นประสาทพึ่งที่ชนะเลิศมาสองปีซ้อนแล้วครับ
นี่นะผมดูรายละเอียดแล้วสวยงามมากๆเลยอาจารย์ ใช่ครับ
อย่างนี้เขามีเกณฑ์ในการตัดสินไหมครับ
ว่าเจ้าไหนชุมชนไหนเขาต้องดูตรงไหนว่ามันสวยหรือว่ามันแตกต่างกันยัง ไงครับ ครับผม นะ
สำหรับความงามที่คณะกรรมการเขาให้คะแนนเนี่ยนะฮะก็จะแบ่งออกเป็นเกณฑ์นะฮะ
ผมขออนุญาตตัวอย่างนะยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือนะฮะ
ส่วนล่างไม่ใช่มีแค่ความงามอย่างเดียวนะ
นั่นก็คือความงามในเรื่องของเรื่องราวนะฮะ
เรื่องราวของชุมชนประเพณีของชาวบ้าน
เรื่องราวของตัวบุคคลที่มีความสำคัญสำคัญ
แค่นี้ยังไม่พอเราในฐานะที่ที่เป็นผู้ที่ให้คะแนนเนี่ย ครับ

ยกตัวอย่างเช่น ครับผม นะการติดลายการเชื่อมลายนะฮะ
ช่องว่างระหว่างลายนะที่เอามาเชื่อมเอามาต่อกันเนี่ย
มันต้องลงตัวพอดี ใช่ครับ นะฮะเป็นงานละเอียดมากๆเลยครับ อาจารย์
ส่วนของยอดปราสาทต้องได้สัดส่วนกัน
อาจารย์ครับและอย่างปราสาทผึ้งโบราณเนี่ยเขามีองค์ประกอบยังไงบ้างครับ ครับผม อ่า
สำหรับปราสาทพึ่งโบราณนี่ก็มีองค์ประกอบนะเหมือนกันกับปราสาทพึ่งประยุกต์เหมือนกัน

สัดส่วนของฐานและสัดส่วนของตัวเรือนประสาทสัดส่วนของยอดประสาท
ถ้าเราได้สัดส่วนเนี่ยอย่างอื่นมันก็จะสวยงามไปเอง
ดอกพึ่งนะฮะอย่างที่เราเห็นเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตจะเป็นดอกเดียว
ทุกวันนี้บางบางชุมชนก็มีดอกซ้อนดอกนะแล้วก็เอายาเอาดอกไม้มาใส่อีก

ชุมชนเวลาเข้ามาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะ ทั้งพระนะพระเนนนะ ชาวบ้านชุมชนช่าง

ก่อให้เกิดอะไรอีก เกิดความรัก เกิดความสามัคคี

ความเข้าใจกันเพราะว่าต้องอยู่ด้วยกันเป็นสองสามเดือนเลยกว่างานจะเสร็จ นะฮะเนี่ย

จริง ๆ แล้วทุกคนมาด้วยสีหน้าที่เขายิ้มแย้ม ครับ
เป็นภาพที่แบบผมว่ารู้สึกน่ารักมากจริงๆชาวสกลนครนะครับ

ขบวนแห่ปราสาทผึ้ง จังหวัดสกลนคร